พาไปดูโรงงานซีอิ๊วอายุกว่าร้อยปี
ซึ่งต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้ซีอิ๊วแต่ละขวด

หกเดือน นานมากกว่าจะได้กิน
ใช่ครับกระบวนการจะเป็นอย่างไรบ้าง

คุณผู้ชมครับนี่
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานซีอิ๊วอายุกว่าร้อยปี เขามีกระบวนการผลิตที่แบบโบราณมาก
แล้วนี่เห็นไหมโอ๊ยอะไรโอ้
ถ้าอยากรู้กรรมวิธีการผลิตซีอิ๊วแบบนี้แล้วก็ตามผมเข้ามาเลยครับ
โอ้โห น่าจะเจอแล้วครับเฮียสวัสดีคร

นี่เจ้าของโรงงานซีอิ๊วเฮาย่ง เสง นี่ เฮาย่ง เซ้ง
เดี๋ยวจะพามาดูกรรมวิธีการผลิตซีอิ๊วแบบ โบราณ อ๋อ ครับผ
ซีอิ๊วอายุร้อยกว่าปีเลยฮะ
ใช่ครับมาตั้งแต่รุ่นกงหมอกงกีกงรุ่นที่สี่แล้ว

โอ้โหเห็นเห็นบอกว่าแต่ก่อนนี้สัญจรทางน้ำ
สมัยก่อนเนี่ยรถมันยังเข้าไม่ถึง
จะไปสัญจรค้าขายยังไงไปทางเรือหมด
โอ้แล้วโรงงานแห่งนี้ซีอิ๊วของเฮียฮะ

ต้องบอกว่าโรงงานของเฮียเนี่ยยังคงกรรมวิธีการผลิตที่แบบโบราณอยู่

โบราณนี่คือเครื่องมือการผลิตที่เป็นโอ่งบ้าง
เป็น หม้อหรือเป็นเตาถ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะครับ
ก็คือหมายถึงว่าเรายังหมักด้วยวิธีธรรมชาติ

ก็ลวกน้ำร้อนก่อนให้ถั่วมันพองขึ้นมาหน่อยนึง

ไม่ร้อนเหรอจับแบบนี้ ไม่ไม่ร้อนจริงเหรอครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ร้อนอยู่จริง เฮีย เราจับขอบมันครับ ไม่ร้อน

เราก็เอามาล้างน้ำให้ถั่วมันขยายตัวขึ้นนะฮะแล้วเราก็จะมาอบ
ไว้เนี่ยมันเริ่มจะมีความร้อนเนี่ยจับดูถั่วมันจะนิ่มเนี่ย โอ้นิ่มนิ่มจริง
เราก็จะคุมไว้ประมาณแปดชั่วโมง
หลังจากขั้นตอนนี้เราก็จะเอาลงตุ่มหมัก

เชิญครับ ไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณจุดหมักแล้ว

เป็นที่เราเอามาหมักน้ำเกลือจะใส่แสงแดด หมัก เอาความร้อนไงฮะให้ถั่วมันคายโปรตีนออกมาทุกวันเราก็ต้องมาคนให้มันกระจาย ทำไมต้องใช้แสงแดดครับเฮีย อ๋ออัน
นี่เราใส่ไว้ในโอ่งแบบนี้เวลาประมาณเท่าไหร่ ฮะโอ้ยกว่าจะได้กิน อ๋อระยะเวลาได้แล้วประมาณสามเดือนเราต้องทำยังไงต่อครับ เฮียครับ นี่เหรอฮะ เอ่อประมาณสามเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับอากาศด้วย ครับ นี่ฮะเราจะมีตัวนี้กดลงไปนี้เราก็ชักแต่น้ำขึ้นไปต้มเราจะมีไดโว่จุ่มลงไปนี้ แล้วก็ดูด ใส่กระทะ อ๋อแล้วดู
เราต้มอยู่ประมาณสิบชั่วโมงเดี๋ยวมันจะดำเอง
เดี๋ยวมันจะดำเองผมก็นึกว่าเขาใส่อะไรหรือเปล่า

กากอันนี้เขาจะมารับซื้อไปเลี้ยงเป็ด

พักเสร็จแล้วเราก็จะมากองผ่านผ้า
กองออกมาเนี่ยก็จะได้น้ำซีอิ๊ว
เราก็จะกรอกเราก็ยังใช้อุปกรณ์แบบนี้กรอกอยู่
นี่ฮะขั้นตอนนี้ผมอาจจะทำได้ดีที่สุดนะครับ

โอ้โห นี่ก่อ
ได้ไหมน่าลงร่องไหมฮะ อ้าวยังไม่ลงร่อง

เป็นกรรมวิธีแบบโบราณที่สืบทอดกันมา

แต่ละขั้นตอนไม่ง่ายเลยทีเดียวคุณผู้ชม

ใครอยากกินของแรของอร่อยแบบนี้ติดต่อได้เลยนะครับ
วันนี้ผมและเฮียต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ นี่ครับ โรงงานซีอิ๊วอายุกว่าร้อยปีวิธีการหมักแบบโบราณ